โซเชียลวันนี้ก็มีการแชร์คลิปผู้หญิงที่รุมทำร้ายกันนะครับ

ฝ่ายของหญิงสาวที่ถูกทำร้ายเนี่ย
เขาเป็นเจ้าของคลินิกเสริมความงามแห่งหนึ่ง
แล้วบอกว่ามีปัญหากับอดีตผู้ร่วมหุ้น

แล้วเหมือนกับที่เก่าเนี่ยเขาก็บอกว่า
ไปเปิดที่ใหม่เนี่ยขมงขโมยข้อมูลอะไรเข้าไปเนี่ย

ดูคลิปเหตุการณ์ที่เขาบันทึกไว้ก่อนนะครับ
งานไปให้เขาลอกเลียนแบบ ทุกสิ่งทุกอย่าง บอกแล้วปิมเอาวิชาเราไปปิมยังทำร้ายเราไม่ หรอ แล้วมีปัญญาอะไรในการทำเราขอถาม เธอพูดไหมตบโอ๊ยไม่ได้ ไม่เราวิชาอะไรไป ไม่เป็นวิชาอะไร เราจ้างหมอ เป็นใครแต่อย่ามา นี่ฮะคือจังหวะที่มีการตบกัน
แล้วก็เหมือนกับผู้หญิงเสื้อขาวเนี่ยล้มลงไปอะคลิปมันก็ตัดไปนะ
คลิปมันก็ตัดไปแต่ว่าเจ้าตัวเขาก็ไป
เฟซบุ๊กไลฟ์แล้วก็บรรยายเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เป็นคลินิกเสริมความงามแถวบางบอนนะครับ

คนที่โพสต์คลิปเอาไว้เป็นเจ้าของคลินิกแห่งหนึ่งนะฮะ
บอกว่าถูกคู่กรณีเป็นผู้หญิงกับพวกรวมแปดคนมาทำร้ายร่างกาย
ตบบุกกระทืบกระชากเสื้อผ้านะฮะ
แล้วเธอก็เผยให้เห็นรอยบาดแผลจากการถูกรุมทำร้าย
เสื้อเนี่ยขาดรุ่ยจากการถูกฉุดกระชากนะครับ
บอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันก็มาจาก คู่กรณีเนี่ยเคยรู้จักกัน
เพราะว่าคู่กรณีเคยมาขายเสื้อยืดให้กับตัวเธอ
คงเคยขายเสื้อยืดอะไรพวกนี้มาก่อน
หลังจากนั้นตัวเธอก็มาเปิดคลินิกเสริมความงาม
ก็ชวนมาช่วยงาน เธอก็ลงทุนทั้งหมดสองล้านบาทนะลงทุน
มาช่วยงานก็เปลี่ยนมาเป็นผู้ร่วมหุ้น
หุ้นกัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่ให้เข้ามาหุ้นด้วยนะครับ
วันที่สร้างคลินิกทำคลินิกจนเสร็จ
คู่กรณีกลับมาบอกว่าไม่ชอบอย่างนู้นไม่ชอบอย่างนี้
ไม่ชอบให้ตัวเธอเนี่ยบริหารจัดการแบบนั้นแบบนี้
มีสามีของคู่กรณีซึ่งเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่มาข่มขู่อะไรพวกนี้ด้วย
ก็เลยเคลียร์กันเคลียร์กันแล้วจบแยกย้าย
เธอก็เลยย้ายไปเปิดคลินิกที่ใหม่
คู่กรณีเขาก็ทำคลินิกที่เก่าอะไรพวกนี้ไป
เหตุการณ์ที่ทะเลาะวิวาสเกิดขึ้นวันที่ตัวเธอเปิดคลินิกร้านใหม่
สามทุ่มยี่สิบสามสิงหาคมที่ผ่านมา
คู่กรณีมาหาเรื่องบอกว่าไปแอบเอาข้อมูลจากคลินิกเก่าเนี่ย
มาใช้ในคลินิกใหม่ของตัวเอง
ก็เลยเกิดเรื่องราวรุมทำร้ายกันเกิดขึ้น
ตอนที่คลิปตัดไปเธอบอกว่าตอนที่ถูก ตบแล้วก็ล้มลงไปกับพื้นเนี่ย
คู่กรณียังตามมาเตะซ้ำเข้าที่ท้องด้วยนะ
แต่คลิปมันตัดไป ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เลยติดต่อ
เพื่อจะถามหาข้อเท็จจริงจากผู้โพสต์นะครับ
ชื่อว่านางสาวปริมรตาใจสุขอายุสามสิบปี
เขายินดีเปิดเผยชื่อเสียงหน้าตาต่างนะฮะ
เป็นเจ้าของแอลวาคลินิกเสริมความงาม
อยู่ที่บริเวณสามแยกบางบอนซอยสามนะครับ
แล้วก็มั่นใจว่าสาเหตุมันมาจากความอิจฉาริษยาที่เห็นเธอมาเปิดร้านใหม่
ยืนยันว่าไม่เคยส่งคนไปสืบราคาไปขโมยข้อมูลของร้านคู่กรณีอะไรทั้งสิ้น
เพราะตัวเธอเองก็รู้เรื่องราวมีความรู้เรื่องการเปิดคลินิกเสริมความงาม
ไม่จำเป็นต้องไปลอกข้อมูลจากร้านใคร
ปัญหาเกิดจาก เขาก็

ร่ทำนู่นทำนี่เท่าไหร่แบบนี้ค่ะ อ๋อ

ก็ถ่ายรูปคู่กับลูกค้าทุกคนที่เข้ามาใช้บริการ แล้วก็ลงเฟซบุ๊กแล้วเขาก็เลยบอกว่าไอ้คนที่อยู่ข้างๆมึงอะมันมาถามคลินิกกูมึงส่งมันมาทำไม

ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็โดนมาหมดแล้วโดนข่มขู่โดนขู่ฆ่า
โดนขู่จะอุ้มอะไรพวกนี้นะ
รวมทั้งยัดยาอะไรพวกนี้นะฮะ
คู่กรณีก็อ้างว่ามีสามีเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
หลังเกิดเหตุการณ์ ก็ยอมไม่ได้อีกแล้ว
จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเพราะว่าถือว่าอุกอาจมากครั้งนี้
มีผู้ชายสวมหมวกกันน็อกเต็มใบมาสามสี่คน
มีผู้หญิงมารุมทำร้ายรวมละแปดคน
กระทืบที่ท้องกระชากมาตบทั้งทุบตี

จากในคลิปอะค่ะพิมเห็นมีผู้ชายอะสามถึงสี่คน ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบ สี่ถึงห้าคน อ๋อใส่หมวกกันน็อก

นายเขาอะใหญ่ แล้วเขาก็เป็นคนมีอิทธิพลในพื้นที่
ขอต้องพูดคำนี้เพราะเขาเคยขู่จะอุ้มฆ่าปิน

วันนี้เมื่อวานเขาก็เอาคนมา

แล้ววันที่เขาขู่บิมสารพัดบิมกลัวมากแล้วบิม
ยอมแล้วปิมไม่แจ้งความ แล้วปิมไม่เอาเรื่องอะไรปิมคิดว่าปิมยอม
แล้วเขาจะจบ แต่ว่าเมื่อวานนี้เขายิ่ง ยิ่งกล้ามาทำที่คลินิกปิมมาฉีกเสื้อผ้าปิมขาดหมดในขณะที่ร้านข้างๆก็เป็นร้านหมูจุ่มมีคนเยอะแยะ
เมื่อวานเธอก็เลยไปแจ้งความเอาไว้ที่สนบางบอนนะฮะ
แล้วก็รอผลการตรวจร่างกายจากโรงพยาบาลอยู่
เสร็จแล้วจะไปแจ้งข้อหาเพิ่มเติม

ฝั่งคู่กรณีก็ต้องรอตำรวจเขาสืบสวนสอบสวน
แล้วก็เรียกมาสอบถามกันแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้น